คุณผู้ชมคะอยากให้ช่วยดูคลิปนี้กันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะมีหมาตัวหนึ่งนะคะ
เดินมาแล้วก็ไปดมไปด้อมด้อมมองมองไปดมที่ล้อรถกระบะคันหนึ่งหลังจากนั้นไม่นานค่ะ
เจ้าหมาตัวนี้เนี่ยนะคะก็พังงะออกมาแล้วก็ดิ้นอย่างแรงเลยนะคะ
อยู่ตรงนี้ชักดิ้นชักงออยู่ตรงนั้นแล้วก็แน่นิ่งไปนะคะ
เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ใช่แล้วเขาแบบดิ้นแบบสุดชีวิต ค่ะ เกิดอะไรขึ้น ใช่ค่ะ
ดิ้นสุดแรงนะคะผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้คาดว่าไม่รู้ว่าเห็นเหตุการณ์หรือเปล่า
เพราะว่าเขาอยู่ท้ายรถกระบะหลังจากที่เจ้าหมาตัวนี้นอนลงไป
แล้วเขาก็เดินมาพอดีเลยอะขึ้นรถแล้วเดี๋ยวรถก็ขับออกไปเนี่ยนะคะ
แต่ไม่เห็นหรอกดิฉันคิดว่าเขาไม่ได้สังเกตเห็นไหมค
เขากำลังเก็บของอยู่ที่ท้าย ใช่ค่ะ
แล้วพอสักพักนึงเขาก็เห็นเหมือนหมามันนอนนิ่งไป
เขาไม่ได้ทันเห็นตอนที่มันโดนอะไรด้วย ไม่เห็นเหตุการณ์ว่าเนี่ย
จังหวะเนี้ย เกิดอะไรขึ้นแล้ว ค่ะเนี่ยโอ้โห
แล้วก็เป็นที่สงสัยของชาวเน็ตนะคะว่าเจ้าหมาตัวเนี้ย
เจออะไรที่ล้อรถและล้อรถนี้มีอะไรทำไมจู่ล้มลงไป
ชักดิ้นชักงอแบบนี้สุดท้ายนอนแน่นิ่งไปแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีหมาอีกตัวหนึ่งมาดูเพื่อนวิ่งมาดูแบบงงง
ว่าเกิดอะไรขึ้นส่วนชายชายผู้ชายเสื้อเหลืองเนี่ยนะคะ
ลงมาดูเดินผ่านไปแล้วก็ขึ้นรถกระบะแล้วก็ขับออกไปนะคะ
อ่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะเห็นมีผู้หญิงนะคะเดินมาดูหมาตัวนี้อีกค่ะ
เดินมาดูแล้ว มีหมาสองตัวมาดมมานะว่าเพื่อนมันเป็นอะไรนะ ใช่ค่ะ
สักพักนึงเนี่ยนะคะคนที่ขายของแถวนั้นเนี่ยเดินมาดูเจ้าหมาตัวนี้
แล้วเหมือนเขาจะผงกหัวขึ้นมานิดนึง แล้วคลิปก็ตัดออกไปเลยนะคะ ค่ะ
เราก็เลยไม่ทราบว่าหลังจากนี้ หมาตัวนี้เป็นยังไง
แล้วก็ระบุว่าน้องหมาโดนอะไรทำไมจู่ลงไปดิ้นแบบนั้น
แล้วก็มีชาวเน็ตนะคะพอดูคลิปแล้วก็มาตั้งข้อสังเกตว่า
สุนัขตัวเนี้ยจะโดนอะไรหรือเปล่าอะหลายข้อสังเกตนะคะ
เดี๋ยวจะมาไล่เลี่ยงให้ฟังคือหนึ่งอาจจะโดน งูหรือเปล่า
งูที่ไปอยู่ใต้ล้อพ่นพิษใส่ตาหรือเปล่า อ่านะคะ
หรือเป็นแมลงมีพิษหรือเปล่าต่อยตาเจ้าหมาตัวนี้หรือเปล่า ค่ะ
บางส่วนก็มองว่าสุนัขตัวนี้อาจจะไปดมตรงเหล็กที่เป็นล้อรถนะคะ
ซึ่งกำลังร้อนแล้วจมูกเนี่ยไปโดนปุ๊บ
มันทำให้มันตกใจแล้วก็นอนไปชักดิ้นชักงอแบบนี้
อ่าแต่ว่าล่าสุดนี้เขาบอกว่าหมามันตายแล้วด้วยใช่ไหมใช่ค่ะ
ล่าสุดมีมีอยู่ความเห็นหนึ่งนะคะเข้าไปแสดงความเห็นแล้วก็บอกว่า
เขาเนี่ยเป็นหลานของเจ้าของหมาค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามที่ทุกคนเห็นเลย
น้องชื่อนมยานนะคะหมาตัวนี้ชื่อนมยานนมยานมันมาดมรถ
จู่ก็ตามคลิปเลยลงไปชักดิ้นชักงอที่ทุกคนเห็นว่ามันกระดกหัวตอนท้าย
เป็นการชักกระตุกของกล้ามเนื้ออารมณ์แบบเฮือกสุดท้ายใช่
จากนั้นก็จากไปนะคะอ่าตอนนี้นำไปฝังเรียบร้อยแล้ว
ชาวเน็ตมีการตั้งข้อสังเกตความเห็นส่วนใหญ่จะเอ็นเอียงไปว่าเอ๊ะ
หรือว่าจะมีงูอยู่ตรงบริเวณล้อรถจริงๆค่ะซึ่งก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่าเกิดจากอะไรกันแน่
หลายคนพยายามซูมดูซูมแล้วซูมอีก
ก็ไม่เห็นคือดิฉันก็ไม่เห็นว่ามันมีงูหรือเปล่า
แต่ก็เป็นไปได้อาจจะโดนสัตว์มีพิษบางชนิด

ใช่ค่ะแล้วกล้องก็ไกลทีเดียว ค่ะ